เอาละค่ะกลับมาติดตามข่าวกันต่อนะคะคุณผู้ชมคะ
ช่วงนี้เดี๋ยวจะพาลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสมุทรสาครกันสักหน่อยนะคะ
ไปดูบรรยากาศการแห่ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ใช้คำว่าแห่เลยเพราะว่าถล่มทลายนะคะ
คือเขาขายเป็นสองล็อตเอาเฉพาะวันนี้

เทน่ำเทท่าเลยทีเดียวนะคะ
ไปติดตามบรรยากาศในพื้นที่กันสักหน่อยนะคะ
กับคุณยุธยาตุ้มมีค่ะ

แล้วก็รายงานสถานการณ์ล่าสุดกันเข้ามาค่ะ

ตอนนี้ยังคงมีนักเสี่ยงโชคที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศ
เพื่อมาอุดหนุนแผงขายลอตเตอรี่ภายในปั๊มน้ำมันอำเภอเมือง
จังหวัดสมุทรสาครนะครับซึ่งตั้งใจที่จะมาชื่นชมแล้วก็มาอุดหนุน
พ่อค้าใจซื่อนะครับที่เมื่อสักครู่เมื่อ
งวดที่ผ่านมานะครับวันที่หนึ่งกันยายนแผงของเขาถูกลอตเตอรี่
รางวัลที่หนึ่งมูลค่าถึงเก้าสิบล้านบาทนะครับแล้วก็ได้เก็บรางวัลนี้ไว้
ให้กับเจ้าของด้วย โดยตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
มีนักเสี่ยงโชคจำนวนมากเดินทางมาที่แผงลอตเตอรี่ของนายธนวัฒน์คำแหงพล
หรือว่าพีชนะครับพ่อค้าใจซื่อซึ่งตั้งแผงขายภายในปั๊มน้ำมัน
ปตทถนนเอกชัยใกล้กับโรงพยาบาลเอกชัยนะครับที่อำเภอเมืองสมุทรสาคร
ทำให้บรรดาบรรยากาศนะครับภายในปั๊มเนี่ยคลาคล่ำไปด้วยรถมาจอด
เหมือนกับเทศกาลใดเทศกาลหนึ่งนะครับแต่ว่าทุกคนก็ล้วนตั้งใจมาซื้อลอตเตอรี่
กับนายธนวัฒน์เพราะว่าชื่นชมในความซื่อสัตว์ที่ยังเก็บสลากกิน
แบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลที่หนึ่งมูลค่าเก้าสิบล้านบาทไว้ให้ลูกค้านะครับ
มีหลายคนเนี่ยเดินทางมาไกลนะครับอย่างเช่นคุณยายคนหนึ่งเนี่ยเดินทางมาจาก
จังหวัดปฐุมธานีเหมาแท็กซี่ไปกลับ หนึ่งพันสองร้อย บาท เพื่อมาซื้อลอตเตอรี่โดยเฉพาะนะครับ
แล้วก็อยากมาเห็นหน้าคนที่ซื่อสัตว์กับลูกค้าแล้วก็มาชื่นชมให้กำลังใจด้วย
ก็คล้ายกับหลายคนที่ตั้งใจมาวันนี้แล้วก็ตั้งใจมาหวังเสี่ยงโชคด้วยนะครับ
บอกว่ารู้สึกดีใจไม่คิดว่าคนจะให้ความสนใจขนาดนี้นะครับ
แต่ว่าฝากขอโทษลูกค้าที่อาจต้องรอนานด้วย
นำมา ห้าพัน ใบแล้วก็อีกสองร้อยชุด
ลูกค้ามาซื้อไม่ขาดสายเลยตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
แล้วก็วันนี้มาขายต่อปรากฏว่าไม่เกินเที่ยงเนี่ยเกลี้ยงแผงแล้วนะครับ
แล้วก็ได้ให้น้องชายไปรับมาใหม่ก่อนจะเปิดขายอีกรอบประมาณบ่ายสามโมง
ก็ยังมีคนมารอซื้อจำนวนมากซึ่งนายธนวัฒน์เองก็บอกว่า
ยังรอต้อนรับลูกค้าอยู่ตลอดเวลานะครับ
แม้ว่าช่วงที่ไม่มีสลากขายก็ตามก็ยังคงพูดคุยมาถ่ายรูปอย่างเป็นกันเอง
โดยช่วงบ่ายมีคนมารอเยอะนะครับจนต้องแจกบัตรคิวมากกว่าสองร้อยคิวเลยทีเดียว
โดยลอตเตอรี่ที่ได้มารอบสองนี้นะครับก็มีแบบห้าใบ หนึ่งพัน ชุด
แล้วก็แบบสิบห้าใบอีกสามร้อยชุดก็คาดว่าอาจจะยังไม่เพียงพอต่อลูกค้านะครับ

ส่วนการสั่งจองทางไลน์ตอนนี้มีคนสั่งจองมาโอ้โหเยอะมาก
อาจยังไม่ได้ตอบกลับนะครับนายธนวัฒน์ก็ฝากขอโทษลูกค้าด้วยเช่นเดียวกัน
แต่ยืนยันว่าจะพยายามตอบกลับทุกคน
แล้วก็จะจัดการเรื่องสลากที่สั่ง
ก่อนจะประกาศผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล

ไม่ถึงเที่ยงครับหมดครับหมด
จริงๆล็อตแรกที่เรามาเยอะขนาดไหน ห้าพัน

กว่าข้อความที่เข้ามา

ถ้าเอาสามร้อยมายืนในปั๊มนี่ผมว่าเต็มครับ

แต่ว่าในไลน์เราก็รับได้เหมือนเดิม

เดี๋ยวเดี๋ยวข้อความนี้ก็ฝากบอกคนที่สั่งมาทางไลน์เนี่ย

ถ้าใครส่งซื้อมาทางไลน์นะครับ
ผมรอนะครับถ้าช้าหน่อยก็รอครับ

ผมจะเคลียร์ก่อนวันออกทุกคนนะครับ
ถ้าช้าหน่อยก็อย่าว่ากันครับถ้า
ถ้าผมไม่ติดต่อไปประมาณสักสามวันเนี่ย

เพราะว่าอาจจะอ่านไม่ทั่วถึง
เดี๋ยวให้น้องลงมาจากเมืองเลยทั้งหมดมาช่วยเลย
เพราะว่าถ้าเราล่าช้าลูกค้าทุกคน

เดี๋ยวหาว่าผมยิงแต่ผมไม่ได้ยิงนะครับ

ก็หนึ่งผมก็ต้องมา entertain ลูกค้าหน้าร้าน

เพราะว่าผมไม่ใช่ดาราไม่ใช่คนดัง
ผมก็คนเดินดินหากินธรรมดาครับ

อาจจะมีการวางแผนในการทำงานใหม่
ก็อาจจะต้องให้ญาติญาติหรือว่าน้อง

อาจจะแบ่งเป็นส่วนหนึ่งขายหน้าร้าน
แล้วก็ส่วนหนึ่งจะรับลูกค้าทางไลน์ด้วย

โดยจะติดป้ายเบอร์โทรศัพท์ที่หน้าร้าน
ลูกค้าได้เมมเบอร์แล้วก็แอดไลน์กัน

นอกจากนี้ก็ยังมีอีกสองสาขานะครับก็คือที่ปั๊มปตทบางปลา
แล้วก็ปตทบางปิ้งทางเข้าโรงแรมบาหลีนะครับอยู่ใน จังหวัดสมุทรสาครนี่เองนะครับ
ก็มีทีมงานมีน้องสาวแล้วก็มีหลายคนช่วยกันขายอยู่นะครับ
ส่วนนายธนวัฒน์เนี่ยจะขายประจำอยู่ที่ปตทสาขาเอกชัยแห่งนี้นะครับ
ตั้งแต่เวลาประมาณเจ็ดนาฬิกาจนถึงประมาณสองทุ่มเลยครับ
สำหรับใครที่อยากจะมาอุดหนุนก็มาได้นะครับโดยปั๊มปตทสาขาเอกชัยนี้นะครับ
อยู่ติดถนนเอกชัยอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลเอกชัยก็หาไม่ยากนะครับ
ถ้าใครจะมาวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ทันนะครับก็มาใหม่ในวันพรุ่งนี้ได้นะครับ
สำหรับผมเองก็อยากจะขอไปเสี่ยงโชคด้วยเหมือนกันนะครับ
ภากรทรัพย์แตงถ่ายภาพยุทธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดสมุทรสาครครับ
ขอบคุณคุณยุธยาตุ้มมีนะคะเดี๋ยวจะโทรศัพท์ไปฝากคุณยุธยาซื้อด้วยเหมือนกัน
เพราะว่ามีคนแถวนั้นเนี่ยนะคะกระซิบมาเหมือนกันนะคะว่าแผงเนี้ยไม่ใช่ว่ามีคนถูกรางวัลที่หนึ่งมากกว่าหนึ่งครั้งแล้วก่อนที่จะมาถูก รางวัลใหญ่เก้าสิบล้านบาทเนี่ย ใช่ๆ อา

ซื้อลอตเตอรี่เนี่ยนะคะไม่ใช่ว่าจะไปซื้อกับใครก็ได้

บอกว่าแหม่เดี๋ยวเข้าไปอ่านแน่นอนนะคะช้าแต่ชัวร์
ขอสามวันถ้าสมมุติว่าสามวันไม่ตอบกลับไป

เขาบอกว่านี่เป็นสาขาใหญ่แล้วมีสาขาย่อยของเขาด้วยนะ
เขามีสามสาขาที่บางปลาบางปิ้งที่สมุทรสาครนั่นแหละนะคะ